คุณผู้ชมครับท่ามกลางวิกฤตมันมีรอยยิ้มให้เราเห็นเสมอ
คุณจะไปรายงานข่าวน้ำท่วมคุณต้องดูตัวอย่างนักข่าวคนนี้ให้ดี
คือปกติเวลาที่เราเห็นรายงานข่าวน้ำท่วม
นักข่าวก็คือไปลุยน้ำอยู่เข่าอยู่เอวสูงหน่อยอยู่อก
คือตอนผมไปล่าสุดที่ผมเคยทำก็ก็อกนี่แหละก็ถือว่าโอ้มันก็เยอะแล้ว หนักแล้ว
แต่นักข่าวคนนี้นี่คือเป็นนักข่าวอะไรเป็นเป็นนักข่าวจำเป็น

ขณะนี้ดิฉันกำลังยืนรายงานสดอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วย

จะเห็นได้ว่าน้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่นะคะ
เนื่องจากฝนตกจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะที่พัดกระหน่ำทำให้ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลากว่าสองวัน
และก่อนหน้านั้นก็เป็นฤดูฝนทำให้ฝนตกเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ทำให้ปริมาณแม่น้ำในลำคลองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และมีน้ำที่ไหลมาสมทบจากอำเภอโคกสำโรงอีกด้วยทำให้น้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ
เดิมทีแล้วรถไถจะเป็นพาหนะที่ใช้ในการสัญจร แต่ณตอนนี้รถไถไม่สามารถสัญจรได้แล้วจะเป็นเรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดิฉันรันชิดาสุโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ
นี่คุณทัศนัยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คุณบอกว่าลงทั้งตัว
ดิฉันว่าคุณต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่คือลงทั้งหัวเลยค่ะ
ลงทั้งหัวคำถามคือจะมุดน้ำทำไมก็ในเมื่อน้ำมันอยู่แค่ ต้นขา
ไม่ก็ได้เห็นไงว่าสถานการณ์น้ำท่วมเป็นแบบนี้แล้วคุณดู
ผู้ประสบภัยที่อยู่บนเรือเห็นไหมคะน้องหมาที่บ้านนี่เป็นยังไง
ต้องนั่งอยู่บนเรือแบบนี้รอการช่วยเหลือ
ไม่ได้จริงค่ะนะครับอะนี่ฮะสดตั้งแต่หน้าคนรายงานมุดน้ำมารายงานเจ้าของบ้าน
สดจริงอะไรจริงครับลุยทุกที่เปียกทั้งตัวจุ่มไปแบบนี้หัวจะหลดเท้า
โอ้โหชาวเน็ตเห็นแล้วแบบเออมันก็ขำดีเราเห็นแล้วก็ขำเนอะ ใช่
ชมไอเดียเขาแหละ เออนี่คือยอดวิวเพียบเลยนะเกือบสองแสนวิวแล้วเห็นไหมจังหวะจะโคนคือแบบได้มากอะ
ดิฉันอยากรู้ว่าน้องมีสกิลเป็นนักข่าวหรือยังไง

เคยฝึกงานอยู่กับไทยรัฐทีวีถูกต้อง
เขาเคยฝึกงานกับไทยรัฐทีวีเป็นผู้สื่อข่าวโต๊ะไทยรัฐนิวโชว์ซะด้วย
โอ้โหมันไม่แปลกใจเลยค่ะสกิลการรายงานข่าวได้จริง
ดงว่าพี่สอนไปดี โอ้โหทักษะแน่นขนาดนี้
นะพี่สอนไปดีคือพี่สอนให้มุดน้ำอย่างนี้
ประมาณนี้ในการทุ่มเทการทำงาน
คลิปนี้กลายเป็นโอ้คนแบบว่า
แชร์กันเยอะดูกันเยอะยอดวิวเกือบสองแสนตอนนี้น่าจะเยอะกว่านี้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะ
มาดูเรื่องของการช่วยเหลือทีมกู้ภัย
ช่วยเหลือคนแล้วช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงก็ต้องช่วยเหลือค่ะ
คุณเล็กฝันเด่นกับทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน

โอ้ยแล้วเมื่อวานนี้นะกว่าจะไล่ต้อนน้องหมาน้องแมวที่หนีน้ำไปอยู่บนหลังคาอพยพมาได้
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
และล่าสุดเนี่ยช่วงสายเมื่อตอนสายเนี่ยนะคะคุณเล็กแล้วก็ทีมงานเนี่ยพี่เล็กฝันเด่นเนี่ยนะ
ก็ได้รับแจ้งบอกว่ามาช่วยหน่อยน้องหมาน้องแมวช่วยไปแล้วใช่ไหม
คราวนี้เป็นน้องไก่ค่ะน้องไก่น้องไก่เอกเอกเอกเนี่ยนะอยู่บนหลังคาเป็นสิบตัวเลย
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะตอนไปช่วยจะต้องทำยังไงอะ
เขาต้องเอาอะไรไปหลอกล่อจะเอาอะไรไป ไปจับเขาหรือว่าอุ้มลงเรือ
สุดท้ายพี่เล็กฝันเด่นต้องทำยังไงเอาเดี๋ยวดูค่ะ
เอาเอาข้าวสารกำมาหน่อยดิเดี๋ยวจะให้ไก่กิน
ได้ได้พี่เดี๋ยวยื่น ผมผมก็ต้องเอาพ่อไปให้ได้นะพ่อไปไม่ได้ผมเข้าบ้านไม่ได้ อ๋อ
คุณถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้สกิลการจับไก่จริงมันไม่ใช่ง่ายนะ
วิ่งจับมันก็วิ่งหนีอะ อันนี้เห็นไหมมันก็วิ่งหนีอะมันเดินหนีกันใหญ่เลยค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะที่พี่เล็กฝันเด่นเนี่ยก็ต้องทิ้งเอาไว้ที่หลังคาเหมือนเดิม
แล้วก็พายเรือมาเอาอาหารมามาให้ใช้วิธีการนั้นดีกว่า

ผมว่าถ้าเกิดวิ่งไปจับมันมันก็วิ่งลงน้ำไปอะ ลำบากอีกนะฮะ
ปิดท้ายกันที่ไปดูสองพี่น้องกู้ภัยใจพระคุณท็อปคุณท้ายกันหน่อย
กันลงไปช่วยน้ำท่วมเหมือนเดิมครับทั้งที่สุโขทัยนครสวรรค์
แล้วคราวนี้ขอประกาศไม่รับเงินบริจาคเพราะไม่อยากมีดราม่าอีกแล้ว
ที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่ไปสามวันควักเงินช่วยชาวบ้านไปเกือบห้าแสนเขาว่าอย่างนั้น
มีคำถามว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพไหม
ค่ะ ขอถามคุณท็อปคุณไทยและต้องเตรียมตัวอย่างไรนะฮะ
ไปดูซิว่าคำตอบและแนวทางคุณท็อปคุณไทยเขาว่ายังไง
ท่านครับปีนี้น้ำเป็นไงบ้างครับน้ำตอนนี้ เอาอยู่ไหมฮะ น้ำก็เอาอยู่นะ แต่ถ้าจะแก้ปัญหาง่ายนิดเดียว
ก็ยกบ้านให้สูงขึ้นนะแล้วก็ สวดมนต์นะจ๊ะ
นะจ๊ะ เอ้า มาเหรอ เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายนี้เขาไปลงพื้นที่ที่นนทบุรีไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ไม่ เดี๋ยวหน้าคุณลุงคนนั้นหน้าเหมือนลุงลุงของเราเหมือนกันนะ

แล้วแบบไปสัมภาษณ์เอ๊ะนายกลุงตู่จะลงพื้นที่ที่นนทบุรีไม่ใช่เหรอ
นี่เป็นคนหน้าเหมือนเป็นคนหน้าคล้าย เออ โอ้
เขาเป็นหน้าคล้ายลุงตู่นะเขาเคยเล่นเอ็มวีของอะไรนะ
ผู้สาวขาเฟี้ยวคุณลำไยใช่ไหมก็หน้าเหมือนไม่ลงท้ายด้วยก็อะไรนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ สวดมนต์นะจ๊ะเออนะอันนี้ก็เป็นสีสันเอามาให้ดูนะ
น้ำท่วมจะได้หัวเราะแล้วก็ยิ้มได้บ้าง ใช่ค่ะ